มาดูคนดังที่เขาถูกรางวัลกันบ้าง
หมั่นไส้อะก็หน้าเดิมๆอะ
ใครเนี่ย พี่มนต์เหรอ?
มนต์สิทธิ์คำสร้อยไงพ่อน้ำสองไง

สินี่แหละฮะยิ้มแฉ่งขนาดนี้ไม่ถูกได้ยังไง
นี่เอาข้อความมาโพสต์แล้วบอกว่า
ถูกพอหอมปากหอมคอไม่เยอะเบา
เท่าที่เห็นเมื่อกี้นี่นี่ตอนนี้นะ
พี่มนต์เนี่ยก็ถูกเลขท้ายสองตัวเก้าศูนย์เนี่ยสามฉบับ
แล้วก็ถูกเลขท้ายสามตัวศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยสองฉบับ
คิดแล้วน่าจะฟันไปหมื่นสี่อะนะ

อีกสิบกว่าฉบับในมือแล้วถามว่า

รับที่ไหนล่ะมันไม่ได้มันไม่ถูกพี่มนต์
การลงทุนมีความเสี่ยงนะมีได้มีเสียนะครับพี่มนต์บอก

เจ้าพ่อจอมทัพให้โชคแม่อีกแล้วนะฮะ

นะฮะ บอกว่ารูปคู่กับเจ้าพ่อจอมทัพเนี่ยนะครับหัวเราะร่าอารมณ์ดีเลยนะ รูป
ตเตอรี่ที่ถูกรางวัลพี่อ๋อมแจกแจงแบบนี้บอกว่างวดนี้ถูกทั้งหมดสิบเอ็ดฉบับครับ
เป็นเลขท้ายสามตัวศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดฉบับแน่นะฮะเลขหน้าสามตัวเลขหกศูนย์เก้าอีกสองฉบับแล้วก็เลขท้ายสองตัว
อีกหนึ่งฉบับนับดูแล้วนะครับงวดนี้พี่อ๋อมฟันไป สี่หมื่นสองพัน นะฮะ
พี่อ๋อมบอกว่างวดนี้ซื้อ ยี่สิบห้า ฉบับนะเรียกได้ว่าอัตราการถูกรางวัล
เกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะครับแบบลงทุนหลักพันแต่ฟันกำไรหลักหมื่นนะฮะ
คุณผู้ชมครับอันนั้นคุณอ๋อมนะไม่ใช่เรานะฮะ
คุณอ๋อมทิ้งท้ายบอกว่าเจ้าพ่อจอมทัพจะให้แม่อ๋อมถูกรางวัลที่หนึ่งเร็วๆนี้
ขอให้เป็นอย่างนั้น ส่วนคนที่มาเงียบแต่ถูกทุกงวดเหมือนกันนะครับ ค่ะ
พี่มัมลาโคนิคนะฮะงวดนี้ถูกเบาเลขท้ายสองตัวเก้าศูนย์หนึ่งฉบับถ้วน
พอให้ได้ชื่นใจครับ